ภารกิจพา๑๓หมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย

ต่อมาก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำจากต่างประเทศ
ต้องยอมรับว่ายังคงมีมดงานจากหลายภาคส่วนจากหลายจังหวัดที่ส่งมา
ตอนนี้คือถึงกลับบ้านแล้ว
ทางจังหวัดก็พยายามที่จะจัดงานเชิดชูเกียรติแล้วก็เป็นการขอบคุณนะคะ
ทุกคนที่ไปร่วมภารกิจครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงนะคะ

ก่อนหน้านี้เทียนพรรษาที่จังหวัดนครราชสีมาเขาแกะสลักเป็นรูปจ่าแซม ตอนนี้เสร็จแล้วนะ พร้อมแล้ว ใช่นักท่อง

ที่ระลึกด้วย ค่ะ พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ ที่บอกว่าจะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือที่วัดเดิมอำเภอพิมายจังหวัด
ตหน่วยซิลที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือทีมหมูป่าในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เป็นการไว้อาลัยและรำลึกถึงคุณงามความดีของวีรบุรุษถ้ำหลวงท่านนี้นะคะ
นายวัชรนาดีช่างแกะสลักเทียน
เปิดเผยว่าเทียนรูปจ่าแซมเป็นรูปท่ายืนตรง
สวมชุดนักประดาน้ำด้านหลังสะพายถังออกซิเจน
มีขนาดความสูงรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
ใช้เวลาปั้นแกะสลักนานห้าวันด้วยกัน
ขณะนี้พร้อมโชว์แล้วในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตราดนะคะนายมาโนธพิกุลขาวอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนในอำเภอเมืองตราด
ปลงผมนุ่งขาวห่มขาวเป็นนาคเตรียมตัว
ที่จะเข้าบวชแก้บนให้กับทีมหมูป่า
โดยเขาเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าตัวเองไม่ใช่ญาติ

แต่ขณะที่ สิบสาม คนติดอยู่ในถ้ำ

ช่วงที่กำลังปฏิบัติการประมาณวันที่เก้าของการค้นหา

จิตใจไม่ค่อยดีเนื่องจากติดอยู่ในถ้ำหลายวัน
ในใจก็กลัวว่าทั้งสิบสามคนจะไม่ปลอดภัย

บอกว่าหากทั้งสิบสามคนออกมาได้รอดปลอดภัย
โดยไม่มีใครเป็นอะไรจะบวชให้เลยเจ็ดวัน
ซึ่งหลังจากที่เอ่ยไปวันรุ่งขึ้น
เจ้าหน้าที่พบน้องครบหมดทุกคนเลย

เป็นคลิปที่เห็นอยู่ที่เนินนมสาวเนี่ยนะคะ
ก็เลยต้องทำตามที่พูดไว้

ตั้งใจจะบวชให้เกินเจ็ดวัน
อาจจะเป็นเก้าวันก็ได้สิบห้าวันก็ได้

ส่วนที่การประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดอ่างทอง
สร้างความฮือฮาแก่ผู้ที่มาร่วมประชุม
เพราะว่าทางเจ้าภาพได้สร้างถ้ำหลวงขึ้นมา

เป็นถ้ำหลวงแบบเป็นผ้าผ้าใบแบบนี้นะคะ
ลักษณะของการเรียนแบบถ้ำหลวง
ขนาดเขากว้างสองเมตรยาวสิบเมตร
ให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมเดินลอดผ่านเข้าไปในห้องประชุม

และแนวทางการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใดแห่งหนึ่ง
ที่บอกว่าไม่สามารถทำงานได้เพียงลำพัง
จะต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
ในการปฏิบัติงานให้กับประชาชนต่อไป
ค่ะ ปิดท้ายที่ขอนแก่นนายสมศักดิ์จังตระกู
ลผู้ว่าราชการจังหวัดมอบเกียรติบัตร
เป็นการยกย่องชมเชยสร้างขวัญและสร้างกำลังใจ

ป่าจนประสบความสำเร็จ และทีมยูซ่าเองก็เดินทางกลับออกมา
ถึงบ้านขอนแก่นอย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ